คุณผู้ชมอยากให้มาดูเหตุนี้กันหน่อยเป็นเหตุสลดแล้วก็น่ากลัวมาก
เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองที่จังหวัดอุดรธานีเร็วนี้ค่ะ
มีชายคุ้มคลั่งคนหนึ่งใช้มีดไปไล่แทงประชาชนที่บริเวณหลังเรือนจำ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
จกทนบ่ครับ กูบ่เห็น เอามันอีกเออ
ระหว่างที่ชายคนนี้กำลังคุ้มคลั่งอยู่ตำรวจใช้จังหวะในการจู่โจมเข้าไป
แล้วก็จับกลุ่มผู้ชายคนนี้เสื้อสีขาวลูกศรชี้อยู่นี่นะคะคลุ้มคลั่งอยู่
แล้วก็ใช้อาวุธมีดไปไล่แทงประชาชน
อยู่ที่บริเวณหลังเรือนจำแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
นี่นะคะจังหวะเข้าไปจับตัวไปช้าตัวได้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชาวจังหวัดหนองเป็นชาวอำเภอหนองวัวซอ อยู่ในจังหวัดอุดรธานี
ทีนี้ไปสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ชายคนนี้เขาเดินทางมาเที่ยวงานทุ่งศรีเมือง
ขณะกำลังเดินทางกลับกับเพื่อนรถจอดติดไฟแดงอยู่ข้างเรือนจำกลางอุดรธานี
จังหวะนั้นอยู่ก็ไปใช้มีดเนี่ยแทงประชาชนนะคะ
เพื่อนที่มาด้วยกันยังตกใจเลยยังวิ่งหนีไปเลยค่ะ
ราย เสียชีวิตไปสองรายนะคะ

ต่อมาเพจจังหวัดอุดรธานีมีการโพสต์ขอรับบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปนะคะ
เพราะว่าผู้ชายคลุ้มคลั่งคนนี้ไปไล่แทงชาวบ้านจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลายรายเลย
ตอนนี้ต้องการเลือดมากค่ะต้องการเลือดเพิ่มเติมด้วย
หากใครต้องการบริจาคเลือดนะคะสามารถไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ